ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกรกฎความรักคู่ครองถ้ามีปัญหากันยังแก้ไขไม่ได้
ต้องปรึกษาผู้ใหญ่ช่วยคลี่คลายลงได้บ้าง
คู่รักการมีอารมณ์แปรปรวนทำให้รู้สึกเบื่อหน่ายกัน

สุขภาพระวังอุบัติเหตุทางน้ำ
และอันตรายจากการแปรปรวนของฟ้าอากาศและเจ็บไข้ตั้งแต่ช่องท้อง
แน่นหน้าอกเกี่ยวกับปัญหาเสมหะทางเดินโลหิตผิดปกติ
การเงินรายจ่ายเพิ่มจากการช่วยเหลือเพื่อนฝูง
การติดต่อธุรกิจต่างแต่จะได้เงินจากเพื่อน
มีโชคลาภผลจากการทำธุรกิจระวังเรื่องทรัพย์สินจะถูกขโมยยักยอก
การงานผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลดี
ส่งผลให้การงานเจริญก้าวหน้ามีรายได้จากงานพิเศษเพิ่มมากขึ้น
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์